คุณผู้ชมคะข่าวร้อนในช่วงสงกรานนี้
ก็คือหลังจากที่มีผู้เสียหายออกมา
บอกว่าถูกอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ย

ปรินอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่สอนอลุมพินีค่ะ
นี่มาพร้อมกับทนายช่วงสักประมาณแปดโมง
โดยผู้กำกับที่สนลุมพินีเปิดเผยนะคะ
ว่าในปรินอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ย

เอาเอกสารเอาหลักฐานต่างมามอบให้กับตำรวจด้วย
ตอนที่มาเนี่ยนักข่าวรออยู่หน้าสอนอนะ ปรากฏว่านายปรินนั่ง บี เอ็ม มา
แล้วก็ขึ้นบันไดทางด้านหลังไปพร้อมกับทนายคือเลี่ยงนักข่าวแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่สอนอลุมพินียังไม่ลงมานะคะ

ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วก็พูดถึงกรณีนี้ว่าโทษในคดีนี้อัตราโทษมันเกินสามปี

จะมีการขอสารอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ
แต่เนี่ยปรากฏว่าเมื่อเช้านายปรินไปที่สอนอลุมพินีก่อนนะคะ

ทีนี้ค่ะทางด้านของฝั่งไฮโซลูกนัดคุณผู้ชมค่ะ
คือมีการเดินทางไปที่สนลุมพินีด้วยนะคะวันนี้
แล้วก็เปิดเผยถึงเรื่องราวว่า
คือตอนนี้มีผู้เสียหายติดต่อมาที่ตัวเอง
แล้วก็คนใกล้ชิดนะคะให้ข้อมูลในลักษณะเดียวกันห้าหกคนแล้วนะ
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่ไม่กล้าออกมาแจ้งความ
มีเคสหนึ่งค่ะทักมาหาค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนอยู่ที่อังกฤษ
กับอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้เมื่อปี สองพัน
ตอนนั้นเธออายุสิบเจ็ดปี
ทั้งถูกตามตื้อและล่อลวงให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลมค่ะ
มีกรณีหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำที่อังกฤษ
ในในปี สองพันแปด เนี่ยบุคคลดังกล่าวอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับได้
ทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วว่าว่าตัวบุคคลดังกล่าวก็ได้แจ้งกับ
เขาเนี่ยอายุเพียง สิบเจ็ด ปีนะครับ
คือต่อให้เขาจะไม่ได้อายุสิบเอ็ดปีอาจจะเป็นวิธีในการพูดเลี่ยงก็เป็นไปได้
อยากให้คิดตามแต่หลังจากที่รับรู้แล้วว่าอายุสิบเจ็ดปี
ก็ยังมีการตื้อตามต่อ แล้วก็เข้าแพทเทิร์นเดิม
ที่พยายามจะล่อลวงไปอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลม
ให้ตัวเนี่ยที่เป็นนักล่าเนี่ยสามารถ พิชิตเหยื่อได้
หรืออาจจะไม่ก็ได้แต่ว่าจากหลักฐานที่เห็น
จากผู้เสียหายจำนวนมาก มันเป็นอย่างนั้น
เนี่ยค่ะทีนี้พอถามว่าเจอกับอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนั้นหรือเปล่า
โซลูกนัทบอกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องเจอกันนะ
แล้วก็ยืนยันว่าผู้เสียหายทุกคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
คือเขาไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนแน่นอน

ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกบอกว่าตอนนี้ก็แจ้งไปสามข้อหา
คือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
แล้วก็เรื่องข่มขืนเรื่องการกระทำอนาจารย์
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธ
แล้วก็เอาเอกสารหลักฐานต่างมายื่นให้กับตำรวจ
ทีนี้ขั้นตอนจากตอนแรกที่ตำรวจเตรียมออกหมายจับ
แต่พอมามีการมารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อเช้านี้
ทำให้อำนาจการควบคุมตัวตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
ดังนั้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะไปขออำนาจศาลออกหมายขัง
ก็คิดว่าพรุ่งนี้จะมีการออกหมายขัง
ตอนแปดโมงจะไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพนะคะ
ก็ตามเรื่องนี้กันให้ตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ